สถานการณ์ทุกวันนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วการเมืองไม่เหมือนที่ผ่านมาแล้วครับ
ที่ผ่านมาใครได้เลือกเป็นนายก จะเก่งไม่เก่งแก้ปัญหาได้หรือไม่ได้
ก็ขึ้นอยู่กับการเมืองแล้วก็อยู่กันไปได้
สมัยก่อนไม่ยาก ประคองการเมืองให้ได้ประคองให้มีเสียงพรรคการเมืองให้ได้
ประคองให้มีเสียงข้างมากให้ได้ อยู่ได้
แก้ปัญหาได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่อยู่ได้
แต่โลกทุกวันนี้ ถ้าเข้ามาแล้วแก้ปัญหาไม่ได้

ประชาชนจะมีความคิดเปลี่ยนไปจากเดิม
ถ้าได้ตำแหน่งแล้วทำงานไปเรียนรู้งานไปศึกษางานไปอยู่ไม่ได้
ได้ตำแหน่งเข้ามาเป็นนายก แต่ว่า ถูกระบบราชการชี้นำ
ให้ไหลไปตามระบบราชการ ก็อยู่ไม่ได้
แต่ว่าต้องมีความชัดเจนว่าในการแก้ปัญหาแต่ละเรื่องเนี่ย
จะต้องโชว์ความชัดเจนว่า ปัญหานี้ จะแก้อย่างนั้น
ปัญหานั้นจะแก้อย่างนี้ แล้วพูดปากเปล่าไม่ได้หรอกครับ
มันต้องโชว์ให้เห็นว่า วิธีทำที่จะแก้ปัญหาเนี่ย แก้ยังไง
ถ้าใช้เงินเป็นองค์ประกอบในการแก้ปัญหารัฐบาลจะหาเงินมาจากไหน
แล้วถ้าทำอย่างที่ว่านั้นเนี่ยมันจะเกิดผลอะไร
ประเทศเราเดินมาถึงจุดนี้แล้วจริง
คือจุดที่เราต้องไม่ปล่อยให้นักการเมืองพรรคการเมืองตีกิน
แบบลมลมแรงแรงไปวันวันพอแล้ว
ไอ้ประเภทที่ว่าจะแก้ปัญหาอย่างนั้นแก้ปัญหาอย่างนี้
แต่ไม่ประสบความสำเร็จสักอย่างหนึ่ง ก็ไม่ควรจะอยู่ได้
ทีนี้ถามว่า นอกจากเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่แล้ว
ปัญหา ที่เผชิญหน้าอยู่ตอนนี้ และที่ประชาชนอยากให้พรรคการเมืองแก้ให้มากที่สุด

หนึ่ง ปัญหาหนี้สินครัวเรือน
หนี้ในระบบและหนี้นอกระบบ อันนี้ไม่ต้องลงรายละเอียดรู้กันอยู่แล้ว
ว่าทุกวันนี้ประชาชนอยู่ในสภาพอะไร
หนี้เก่ายังใช้ไม่หมด
ต้องกู้หนี้ใหม่เข้ามาใช้อีก
เดือดร้อน เครียด
ตัวเลขที่ลงทะเบียนบัตรคนจนมันเพิ่มขึ้นทุกปี
ปีหกสี่มีผู้ลงทะเบียนบัตรคนจน

ปีหกสี่นะมีสิบสามล้านสี่แสนคน
นี่ ที่จะสิ้นเดือนตุลาของปีหก
ที่กำลังจะรวบรวมรายการเรื่องบัตรคนจน
เรื่องคนจนเนี่ย มันจะเพิ่มไปยี่สิบสามล้านคน
คือแปลว่าเพิ่มคนจนขึ้นมาปีเดียวเนี่ยสิบล้าน
ปีเดียว ปีเดียวคนจนเพิ่มขึ้นสิบล้าน

ไม่มีคนทำอย่างนายกรัฐมนตรีอังกฤษบ้าง
เรื่องถัดมาอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่

ราคาพลังงานเนี่ยจะแก้ยังไง
ที่จะทำให้น้ำมันมันถูกลงมาได้
แล้วห้ามมาบอกว่าเงื่อนไขมันเป็นอย่างนั้นทำอย่างนี้มันเป็นเรื่องของกลไกการตลาด
ถ้าแก้ตรงนี้จะกระทบตรงนั้นแก้ตรงนั้นจะกระทบตรงนี้ เข้าใจได้ครับ
แต่ว่ามันต้องมีวิธีการ ที่จะทำกันอย่างจริงจังให้น้ำมันลดลงมาให้ได้
ค่าการกลั่นหรืออะไรต่ออะไรที่เขาพูดกันเนี่ยกล้าที่จะทำอย่างนั้นไหม
แล้วเรื่องนี้เนี่ย ปัญหามันลามเรื่องความยากจนเนี่ย
สมัยก่อนเคยได้ยินโฆษณาไหมครับ จนเครียดกินเหล้า
เดี๋ยวนี้จนเครียดเสพยาบ้า แล้วก็คลั่ง หลอนยาบ้าอารวาส เป็นข่าวทุกวันครับ
ผมนั่งฟัง คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งรายงานข่าวมีข่าวแบบนี้เกือบทุกวัน
จนเครียดเสพยาบ้า อารวาส เดือดร้อนกันไปหมด
แล้วทำยังไง อ้าวก็ประกาศสงคราม กับยาเสพติด
ประกาศมาไม่รู้กี่รอบแล้วครับสงครามยาเสพติดเนี่ย
แล้วพอประกาศเสร็จ ตามสูตรเลยครับประกาศสงครามยาเสพติดแล้วก็ประกาศเป็นวาระแห่งชาติ
เป็นวาระแห่งชาติ ไม่รู้ชาตินี้หรือชาติไหนแต่เป็นวาระแห่งชาติ ก็ประกาศมาแล้วหลายรอบ
ตัวอย่างปัญหาแบบนี้ล่ะที่พรรคการเมืองนักการเมือง ที่กำลังจะลุยไปหาเสียงกันอยู่เนี่ย
ต้องโชว์ให้เห็นว่าถ้าชนะเลือกตั้งแล้วท่านจะแก้ปัญหาพวกนี้ยังไง
ปัญหาหนี้สินปัญหาพลังงานปัญหายาบ้า ซึ่งมันสร้างความเดือดร้อนกันอยู่ตอนนี้จะแก้ยังไง
ถ้าแก้เดิมๆแก้ไม่ได้เพราะได้พยายามแก้กันมาแล้ว ถ้าไม่โชว์อะไรให้ใหม่ออกมาแก้ไม่ได้
เพราะได้เห็นแล้วว่า ประกาศสงครามมาไม่รู้กี่รอบก็แก้ไม่ได้ ประกาศเป็นวาระแห่งชาติมาแล้วไม่รู้กี่หนก็แก้ไม่ได้
ฉะนั้นสิ่งที่ประชาชนต้องการ คือ ความชัดเจนในการแก้ปัญหา แล้วผมว่าวันหนึ่งเนี่ย
เรื่องที่นายกอังกฤษแสดงสปิริต ทำไม่ได้ลาออก เมื่อไหร่มันจะมาถึงบ้านเรา
เราก็รอจุดนั้นครับทำไม่ได้ลาออก ไม่ใช่ทำไม่ได้ก็อยู่ต่อ แล้วไม่รู้จะอยู่ไปนานแค่ไหน
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ